เอาเป็นว่าตั้งใจดูข่าวนี้ให้ดีถ้าคุณเป็นคนแอติจูดดี
คุณรู้จักแบบคนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ไหม
คือบางทีมันหมายความว่าตัวฉันอาจจะเล็กแต่ใจฉันสู้เต็มที่
ทำอะไรที่มันเป็นการคิดการใหญ่กว่าตัวเหมือนตัวนี้ค่ะ
何？
เก่งจริงเลยนะตัวแค่นี้

จริงแต่สักพักนึงปิดประตูบ้านหนี
กันคนเข้า ผมชอบตรงนี้

คือเห่าน่ะเสียงดังมาก
แต่ขาเนี่ยไม่ขยับออกมาเลยนะ

อย่ามายุ่งนะจ๊ะ

แค่นี้เลยคือคุณสังเกตไหม

มันจะคิดว่าตัวตัวใหญ่

เต็ม แต่ถ้าหมาตัวเล็ก มันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ โอ้โห
รู้สึกว่าฉันตัวใหญ่ มันกลับกันนะ

โหสู้เลยแต่ว่าอยู่ในบ้านนะแต่เห่าสุด
เป็นความน่ารักของสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขตัวเล็กนะครับ